ส่วนตอนนี้คุณผู้ชมจากประเด็นการเมือง

ซึ่งกลายมาเป็นประเด็นแล้วก็หลายคนติดตามข่าวสารอยู่นะคะ
กับเหตุการณ์ที่คนร้ายกราดยิงในห้างสรรพสินค้าเมืองมิวนิก
เมืองใหญ่อันดับสามของเยอรมนี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจนถึงตอนนี้
ประชาชนก็ยังอยู่ในภาวะแตกตื่นตกใจอยู่นะคะ
ช่วงนี้เนี่ยเวลาที่มิวนิกช้ากว่าบ้านเราประมาณ ห้า ชั่วโมง

ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เก้า คน

รวมถึงมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก สิบหก คนค่ะ
โดยตำรวจเมืองมิวนิกก็แถลงนะคะ
บอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้า
เมื่อช่วงค่ำของวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น
เป็นชายวัย สิบแปด ปี มีสัญชาติเยอรมนีเชื้อสายอิหร่านค่ะ
อพยพเข้ามาอยู่ในเยอรมนีได้ประมาณ สอง ปี
เบื้องต้นเชื่อว่าก่อเหตุเพียงลำพัง
แต่ก็ยังไม่ทราบแรงจูงใจนะคะ
โดยหลังจากก่อเหตุคนร้ายก็ได้ยิงตัวเองจนเสียชีวิต
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร

จนถึงตอนนี้นะคะคุณผู้ชมรายงานล่าสุด
ตัวเลขผู้เสียชีวิตมีมากถึง เก้า คน
รวมไปถึงเด็กด้วยนะคะอยู่ในจำนวน เก้า คนนี้
ส่วนผู้บาดเจ็บประมาณ ยี่สิบ คน
ในจำนวนนี้มี สาม คนค่ะที่อาการสาหัส
และจนถึงขณะนี้ก็ยังมีการอบพยพคน

ที่กำลังหลบหนีอยู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะ
โดยทางการก็ประกาศให้ประชาชนอยู่แต่ในที่พักอาศัย
รวมถึงระบบขนส่งขนส่งมวลชนต่างๆระงับการให้บริการ
เพราะว่าก็ไม่อยากให้ประชาชนออกไปนอกบ้าน
ถนนหลวงสายต่างถูกปิดไม่ให้ผู้คนสัญจรนะคะ

ยังมีมือปืนอีกสามคนที่กำลังหลบหนีอยู่

บอกว่าพบเห็นชายสองคนรีบขับรถหนี

แล้วก็ล่าสุดทางกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยค่ะ

เพราะว่าคนไทยก็อาศัยอยู่ที่เยอรมันเยอะเหมือนกัน
เมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงต่างแบบนี้
ก็เป็นห่วงล่ะค่ะว่าจะได้รับบาดเจ็บ

แต่ว่าตอนนี้เราอยากรู้ว่าสถานการณ์ที่นั่น

ตีห้าเราจะโทรสอบถามกับคุณฉลวยจันทพันธ์นะครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทบางกอกโซล่า
สำนักงานมิวนิกอยู่ที่นั่น
แล้วก็จะรายงานเรื่องราวข่าวสารที่นั่น

ถามย้ำกันอีกครั้งที่นั่นกี่โมงแล้วนะฮะ
ตอนนี้ตีสี่ห้าสิบหกนาทีค่ะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ

ล่าสุดตอนนี้ก็การคมนาคมทุกอย่าง
ก็เปิดให้บริการเหมือนเดิมแล้วนะคะ

รถไฟฟ้าถนนสายต่างเปิดหมดแล้วเหมือนเดิมใช่ไหมฮะ

รถบัสรถยูบาน
ซับเวย์นะคะแล้วก็ รถไฟก็เปิดให้บริการแล้วค่ะ
แล้วประชาชนออกมาใช้ชีวิตตามปกติไหมคะ
ค่ะตอนนี้พอดีก็น่าจะน่าจะน่าจะต้องได้แล้วนะคะ

สี่ตีห้าซึ่งส่วนส่วนใหญ่ก็จะนอนกันใช่ไหมคะ ค่ะ
แต่ก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วค่ะ
คุณฉลวยคะสอบถามนิดนึงย้อนไปตอนที่เกิดเหตุการณ์นะคะ
ตอนนั้นนี่คือคุณฉลุยอยู่ใกล้จากจุดที่เกิดเหตุมากน้อยแค่ไหนยังไงอะคะ
อยู่ออกมานอกเมืองค่ะฉลวยอยู่อยู่มานอกเมืองนะคะ
อยู่มา ประมาณขับรถก็ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ จะใกล้สนามบินมิวนิกค่ะ อืม
ค่ะ ทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยหลังจากเกิดเหตุขึ้นแต่ค่ะ
มีการประกาศหรือว่าแจ้งเตือนคนไทยในมิวนิกยังไงบ้างไหมคะ?

ตาม เฟซบุ๊กแล้วก็ ตามเว็บไซต์อื่นนะคะ
ก็ได้รับทราบบ้าง ก็มีมีมีมีคนรู้จักนะคะที่ที่ทำงานอยู่
ที่สถานที่ราชการในเยอรมันนะคะก็มีการส่งข่าวบ้าง
แล้วก็มีน้องนักศึกษาที่
ที่รู้จักกันนะคะทำปริญญาเอกอยู่ที่มิวนิก
ก็ได้โทรสอบถามกันก็มีการแจ้งข่าวกันในกลุ่มที่รู้จักนะคะ
แต่คาดว่าที่สถานทูตออกประกาศ
เตือนให้ให้คนไทยไม่ออกนอกสถานที่ตามประกาศที่ตำรวจได้ออกไป
ก็คาดว่าคนไทยก็ได้รู้กันเยอะเหมือนกัน
เพราะว่าก็มีการแชร์แชร์ในเฟซบุ๊กไป ต่อต่อไปนะคะ
คุณฉลวยครับพอจะทราบไหมครับว่า

เพราะว่าคุณฉลวยทำงานอยู่ที่นั่นตลอดใช่ไหมฮะ
หรือว่าในกลุ่มในเครือข่ายในอะไรเนี่ยมีเยอะไหมฮะ
ก็เยอะพอสมควรแต่ก็ไม่สามารถระบุได้ว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าเยอะพอสมควรค่ะมีทั้งนักศึกษาไทย
แม่บ้านหรือชาวไทยที่มาแต่งงานกับเยอรมัน
แล้วก็มีคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็เป็นหลักหมื่นนะคะ
ค่ะโอ้ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คุณฉลวยมีโอกาสได้พูดคุยกับกลุ่มคนไทยด้วยกันที่นั่นไหมค

แล้วก็จะทำยังไงต่อหลังจากนี้ในฐานะที่เราเป็นคนไทย
แล้วก็อยู่ในอยู่ในเมืองที่เกิดเหตุอะค่ะ ก็ก็ได้พูดคุยกันว่าเออ
ทุกคนปลอดภัยไหมคนที่คนที่รู้จักก่อนเป็นอันดับต้นเลยนะคะ
เพราะ ว่าคนที่ไม่รู้จักก็ก็คงจะต้องต่อต่อกันไปก็ครับ
ก็ถามว่าทุกคนโอเคไหมไปทำงานบางคนที่อยู่ใกล้กว่าเรา
เพราะว่าฉลวยอยู่ข้างนอกมาประมาณครึ่งชั่วโมง
คนที่อยู่ใกล้กว่าอย่างทราบว่าคนนี้นะอยู่ในเมือง
ก็ได้เขียนไลน์ไปถามว่าปลอดภัยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือไม่ก็โทรไปถามกันนะคะ
ครับ คุณฉลวยครับถ้าถ้าถ้าคนนอกประเทศทางเยอรมนีเนี่ยได้ดู
เขาก็จะมองว่าเป็นข่าวใหญ่เป็นเหตุการณ์ก่อการร้ายหรือเปล่าในมิวนิกเนี่ยนะครับ
แต่ว่าถ้าในพื้นที่มีการรายงานข่าวว่าเป็นข่าวใหญ่ขนาดไหนฮะ
ใหญ่มากค่ะคือคือสำหรับสำหรับคนเยอรมันถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
เขามองได้จากการที่ตำรวจออกมาประมาณสักสองพันเกือบสามพันนาย
แล้วก็ทุกอย่างปิดหมด แม้แต่เขาเรียกเลยนะคะ
คนที่เอ่อคือคือคือคือมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนไงคะ ค่ะไม่ไม่มีการ
มันมีข่าวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ว่ามีแทงกันนะคะที่เวิร์สบวก
ซึ่งเป็นโซนเดียวกับรัฐบายัน
ก็คือรัฐของมิวนิกเนี่ยนะคะก็มีการแทงกัน
ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ได้ข่าวใหญ่โตขนาดนี้นะคะอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นคนคนที่ผู้ก่อการ
ก็เป็นเด็กอายุสิบเจ็ด เป็นเป็นเด็กจากอัฟกานิสถานซึ่งเป็นผู้ลี้ภัยนี่แหละค่ะ
ก็ไล่แทงคนในรถไฟก็ยังไม่ได้ใหญ่โตเหมือนกับเหมือนกับข่าวนี้นะคะ
ครับการกราดยิง เราเราตัวเราเองก็ยังรู้สึกตกใจขนลุกเลยนะคะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่าใกล้ตัวเป็นเหตุการณ์ที่ใกล้ตัว
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่แล้วก็เราจะต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นหรือเปล่า
อะไรอย่างนี้ค่ะ ตกใจพอสมควรค่ะ นั่นแหละครับ
ตรงนี้ก็เลยจะถามต่อว่าทางการของที่นั่นเขามีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัย
และสร้างความเชื่อมั่นที่ประกาศออกมานี่ยังไงบ้างฮะตอนนี้ฮะ
ตอนนี้เหรอคะยังยังไม่ทราบเลยค่ะเดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปไปติดตามดู

ใช่ค่ะอาจจะต้อง รอให้มีตำรวจออกมาแถลงการอีกสัก ครั้งหนึ่งตอนเช้านะคะครับอืม
ครับนี่เราก็รบกวนคุณฉลวยนะ

รบกวนคุณฉลวยนะฮะดูแล ตัวเองนะครับไม่เป็นไรค่ะ

ถ้ามีความคืบหน้าอะไรเราจะต้องรบกวนต่อนะครับ
คุณฉลวยจันทพันธ์นะครับก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทบางกอกโซล่าสำนักงานมิวนิก
ถือว่าเป็นคนไทยที่อยู่ที่มิวนิกที่เยอรมนีนะครับ
ก็เลยให้ข้อมูลกับเราได้นะครับขอบคุณด้วยนะฮะ
ใช่ซึ่งคุณฉลวยก็ยืนยันนะคะตอนนี้เนี่ย
คือเป็นเวลาเช้ามืดคือตีห้าแล้วล่ะ
ประมาณตีห้าสองนาทีนะคะก็ระบบต่างบริการขนส่งมวลชนต่าง
ตอนนี้คือเปิดให้มาใช้บริการตามปกติแล้ว
แล้วก็ส่วนความคืบหน้าโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเนี่ย
อาจจะรอเช้ากว่านี้อีกหน่อยนึง รอให้ตำรวจมีการแถลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ
ถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่
เพราะว่าตำรวจออกมา สองพัน ถึง สามพัน นาย
เพื่อมาดูแลความเรียบร้อยความสงบให้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ
ก็ช็อกชาวเยอรมันนี่เยอรมันพอสมควรนะครับ